ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรอผลแล็บเพื่อจะยืนยันนะคะ
ใช้คำว่าลองบทไง

วงการบันเทิงเรามีโอกาสเลือกดารานะ

ไอ้เด็กทำงานมันก็ต้องแบ่งเอาไว้บ้างอะ

ถ้าสมมุติเขาไม่ยอมอะแล้วเกิดวันหนึ่งฉันก็อยาก

แต่ถ้าเขาถีบขึ้นมาแล้วอายล่ะเธอ
ถ้าสมมุติก็ไปแจ้งตำรวจจับแล้วอายอะ

บางทีมันก็แบ่งไว้บ้างไหมว่าแบ่งคนทำงานกับ

มันก็มีกระเทยต้องมีสติลูก
ความชัดเจนคืออะไรแม่หมายว่าคือ

ผู้ช่วยผู้กำกับพอเป็นซีรีส์วายใช่ไหม

ผลิตรายการโทรทัศน์ซีรีส์ต่างนานา
จัดหานักแสดงเขาออกมาชี้แจง

ตามที่เป็นข่าวเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็ชื่อนาย

อายุสามสิบเก้าปีก็คือตามที่เรา

มันเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล
คือเฉพาะตัวเขาบริษัทเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมนั้นๆ
ข้อที่สามบอกพฤติกรรมดังกล่าวเป็นพฤติกรรมที่เสื่อมเสียร้ายแรงแล้วก็มีผลกระทบต่อสังคมมาก
บริษัทก็เลยมีคำสั่งให้พนักงานคนนี้ก็คือนายระวิพลพุ่มเรือง ไว้ก่อน
จนกว่าคดีจะถึงที่สุดให้พักงาน พักงานไว้ก่อนเลยนะคะ
หากได้รับคำตัดสินว่ามีความผิดจริงบริษัทจะลงโทษด้วยการไล่ออก
ข้อที่สี่บริษัทจะอำนวยความสะดวกแล้วก็ให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงานในการสืบสวนสอบสวนคดีอย่างเต็มที่ค่ะ
ส่วนข้อที่ห้าบอกว่าตามมาตรฐานการคัดเลือกนักแสดงของบริษัท

ผู้ที่ได้รับการติดต่อทุกคนจะถูกนัดหมายไป
เพราะว่าตามภาพเนี่ยคือคนนี้เขาไปที่อื่น

บริษัทไม่ได้มีการมอบหมายให้บุคคลอื่นใด
หรือว่าหน่วยงานอื่นใดทำการคัดเลือกนักแสดงของบริษัทนอกสถานที่

คุณมดดำมาที่ผับเนี่ยไปเดินโชว์ตัวให้คุณมดดำดูหน่อย

ใช่ที่พี่มดเคยโดนแอบอ้างก่อนที่เป็นข่าวใช่ไหม

อันแคสอื่นแคสหนังแนวอนาโตมี่ ไว้ บ้า บางทีไปเอาแบบความฝันความ จริงอย่าไปเล่นกับความรู้

อย่าเอาแบบอาชีพการงานไปเสี่ยง
อย่าไปทำอาชีพการงานของเราไปดับฝันเด็ก
ถ้าหิวก็ไปหาที่อื่นเอา

ถึงเวลาปุ๊บมันเสียหายจริง

ในเมื่อเราต้องการจะทำสังคมให้มันเท่าเทียมกัน

ปรบมือให้ไอดอลค่ะ ไม่ได้ไอดอลแต่แบบความรู้สึกจริง
แบบว่าถ้าสมมุติเราอยากจะให้สังคมเท่าเทียมอยากให้เขาเคารพเรา
ก็ทำตัวดีดี ก็ทำตัวอย่าอย่าเถื่อน ใช้คำว่าอย่าเถื่อนแค่นั้นเอง
ใช่แต่งหญิงได้แต่พองามนะคะ
อันนี้พองาม พองาม ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย